ไปดูที่เรื่องของชายวัยห้าสิบเก้าปี
เขาทำอาชีพเป็นคนรับจ้างเก็บมะพร้าว

สักพักชาวบ้านเห็นเอ๊ะทำไมนั่งค่อมอยู่บนต้นมะพร้าว

ผู้เสียชีวิตก็คือนายประพาแสงเป่าอายุห้าสิบเก้าปี

เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ปีนขึ้นไป

แล้วก็เอาเชือกผูกร่างโรยตัวลงมาจากยอดมะพร้าวสูงกว่ายี่สิบเมตร
ในส่วนพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ

ก็จะไปรับจ้างตัดแต่งต้นไม้บ้างเก็บลูกมะพร้าวบ้าง

ไปรับจ้างเก็บลูกมะพร้าวในสวน

เอ๊ะทำไมนายประพาไปนั่งคล่อมอยู่
บนยอดมะพร้าวนะหลับหรือเปล่า

เขาก็เลยพอตะโกนเรียก
เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าเพราะว่าเดี๋ยวตกลงมาไง
ก็เลยไม่เรียกทีนี้ทำยังไงก็ไม่ตื่น
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลมหรือเปล่า
เลยไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่นั้นไปช่วยเหลือ

เสียชีวิตอยู่บนยอดมะพร้าวนะครับ

สาเหตุน่าจะเกิดจากนายประพา

มีความดันรวมไปถึงก่อนไปทำงาน
นายประพาไม่ได้กินข้าวเช้า

ปีนขึ้นไปสักพักหนึ่งหมดแรง

แล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิต
อยู่บนยอดมะพร้าวแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของ